นี้ต้องบอกเลยว่านุ่มค่ะหัวใจสลาย
ส่วนสาวจะต้องหยิบผ้าเช็ดหน้ามาปาดน้ำตาโดยเร็วเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าเมื่อสองสามวันก่อนนะคะ
มีภาพคู่ออกมาค่ะเป็นภาพของคุณเทยาโรเจอร์
แล้วก็คุณมิก้าค่ะนักฟุตบอลทีมชาติไทยนั่นเอง
หลายคนก็เลยสงสัยนะคะถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองคน
มาวันนี้ค่ะเทย่าออกมาบอกแล้ว
ไม่อยากจะพูดมันน้ำตาจะไหล
เป็นประเด็นฮือฮาบนโลกโซเชียล
หลังมีภาพคู่สุดสวีทระหว่างนักแสดงสาวเทยาโรเจอร์และมิกก้า
นักฟุตบอลสุดฮอตดีกรีทีมชาติไทยเผยแพร่ไปทั่ว
ทำเอาหลายคนก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทั้งคู่ไปสปากันได้อย่างไร

เพราะว่าล่าสุดสาวเทย่าได้ออกมาเผยถึงสถานะความสัมพันธ์
กับนักฟุตบอลหนุ่มรุ่นน้องแล้วแบบไม่มีกั๊ก
ว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่จริง
โดยมีลีซอร์ธีรเทพนักฟุตบอลหนุ่มรุ่นพี่
อดีตเพื่อนร่วมสโมสรเดียวกับมิก้า

จากนั้นก็สารสัมพันธ์จนเลื่อนสถานะเป็นคนรู้ใจ
พร้อมกันนี้ยังขอปฏิเสธว่าไม่ได้ครบซ้อน
พอเลิกรากับอดีตคนรักนานเจ็ดเดือนแล้ว
ส่วนเรื่องอายุที่ห่างกันเกือบหกปี
สาวเทย่ายืนยันว่าไม่มีปัญหาค่ะ
ก็เป็นนักบอลใช่ไหมคะแล้วลีซอร์กับมิก้าเขาเป็นเพื่อนกันแล้วก็มิก้าก็เคยแวะมาหาลีซอร์ที่กองอะค่ะก็ก็ได้รู้จักกับเขาตอนตอนนั้นนะคะ ไม่นานนี้เองอะค่ะหลังจากไม่รู้เหมือนกันไม่นานนี้เองอะค่ะเหมือนบังเอิญไปเจอกัน ก็ ก็ไม่ค่ะเหมือนเราก็ต่างคนต่างเป็นเพื่อนกัน

ฐานะที่ชัดเจนนี่ประมาณกี่เดือนแล้วคะ

จะบอกว่ายังไม่มีใครเขียนมาด่าเทีย
Happy แล้วค่ะ
เข้าใจแหละว่าจะคงมีผู้หญิงหลายคนที่อกหัก

ถ้าใครรู้จักมิก้าเขาก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้เป็นเด็กอะค่ะ
คือเราสองคนก็ผู้ใหญ่กันทั้งคู่อยู่
ก็คุยกันรู้เรื่องก็โอเคแล้วล่ะค่ะ